คุณผู้ชมครับผลกระทบของฝนตกน้ำท่วมขังครับ
อันตรายจากการขับขี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่แถวแถวลาดกระบังครับ
กลางวันกลางคืนเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก คือถนนเส้นนี้อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าก็ จะมี barrier มากั้น ค่ะ
ถนนเลยบีบเลนสั้นลง เล็กลงถ้าขับขี่ไม่ระวัง อืม

โอ้โหเดี๋ยวนิ่งเลยเหรอคะ นิ่งเลยครับ
พอล้มปั๊บเนี่ยคือคนขี่เนี่ยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยไงครับ
คือหัวกระแทกเหรอคะ ฟาดพื้นหัวกระแทกแล้วนอนนิ่งเลย
เอาแต่ยังโชคดีว่าไม่ได้เจ็บหนัก
มีแผลถลอกหัวแตกแต่ยังพูดคุยได้นะครับ
แล้วก็พลเมืองดีก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
สังเกตดีๆนะครับบนถนนเนี่ยน้ำเจิ่งเลย
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้ก็ขี่ฝ่าน้ำมาแบบนี้
ด้านข้างมุมนู้นเนี่ยคือแบรีเออร์สีขาวแดงกั้นอยู่
ถัดไปจากแบรีเออร์เนี่ยมันเป็นโครงการที่เขากำลังสร้าง

เตอร์ไซค์ขี่มาแล้วบางทีอาจจะบังคับรถไม่ได้
เสียหลักก็เลยฉลบล้มมาโอ้โหน้ำนี่กระจายเลยคนก็เจ็บด้วยครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านข้าวต้มถนนลาดกระบัง สิบเอ็ด ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งเมื่อวานนี้
นี่คือภาพตอนกลางวันที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

คุณผู้ชมครับกลางวันก็ท่วมครับ
กลางคืนเมื่อกี้น้ำก็เยอะกลางวันนี่น้ำพยายามที่จะระบายเต็มที่แล้ว

ดังนั้น ขับเร็วมากไม่ได้อันตรายเนี่ยเปรียบเทียบกันเลย
ขวามือนั่นคือถนนเส้นนี้เส้นเดียวกันตอนกลางคืนตีหนึ่งเมื่อวาน
และด้านซ้ายของจอนั่นคือล่าสุดและนี่คือร้านข้าวต้มบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุครับ
ขอบคุณพลเมืองดีที่แจ้งข่าวให้กับเจ้าหน้าที่พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ยังถามตอบรู้เรื่องญาติมาพาตัวไปแล้ว
วันนี้เราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ตรงนั้นจะมีร้านข้าวต้มแล้วก็มีชาวบ้านที่เขาส่งเสียงสะท้อนมา
บอกว่าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ที่เกาะกลางถนนเห็นไหมครับ

พอมันมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยทำให้เลนของถนนเนี่ยมันถูกบีบให้แคบลง
ตอนนี้เหลือวิ่งได้แค่สองช่องทางจราจรเท่านั้น
ถนนแคบ สอง มีน้ำเจิ่งอีก ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงครับ

คุณกริจอายุ สี่สิบ ปี ชาวบ้านแถวนั้นเป็นคนสะท้อนให้ฟัง
บอกว่ากลางวันรถก็ติดและมีเฉียวชน
กลางคืนเมื่อคืนนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณนักข่าว
เพราะว่าอะไรย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมมีอีกคลิปหนึ่ง

เห็นไหมครับอ้าวถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้ง
นี่ขนาดไม่มีน้ำเจิ่งถนนนะครับมิ้นคุณผู้ชม
เก๋งขาวคันนี้ขับมาแล้วเหมือนกับคงจะเสียหลัก
แล้วก็ไปฟาดไปชนกับแบรีเออร์ริมทาง

เขาถึงบอกไงว่าเนี่ยเหตุการณ์อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยมาก
รถเก่งนั้นเกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์เกิดขึ้นตีหนึ่งเมื่อคืนนี้
ในระยะเวลาสั้นเกิดอุบัติเหตุสองครั้ง

ชาวบ้านเขาก็เลยฝากบอกแบบนี้ว่า

และทุกคนต้องระมัดระวังครับ
ถ้าเส้นนี้ก็ไม่ยังไม่เคยเห็นถึงขนาดแบบว่าเสียชีวิตนะ แต่อาจจะมีแบบว่า ล้มรถล้มอะไรประมาณนี้มั้งอาจจะเป็นรถรถ มอเตอร์ไซค์ส่วนมาก ที่ใช้งาน ค่ะ อืมค่ะ ปัญหาที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุพี่คิดว่าน่าจะเกิดจากอะไรเส้นนี้มันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นกลางคืนไฟน่าจะไม่ค่อยเพียงพอแหละมันจะมืดนะ ตอนที่เคยอยู่ตอนนั้นกลับมืดๆ ค่ะ
ไฟมันจะน้อยหน่อยช่วงข้ามถนนไฟจะไม่ค่อยไม่ค่อยมี
รายละเอียดสัญญาณไฟเตือนมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แหละ ใช่ประมาณนี้
ก่อสร้างถนนมันแคบลงเนอะ แล้วก็ไฟเตือนสัญญาณ ป้ายบอก ค่ะ อา
แล้วก็การขับขี่ด้วยต้องใช้ความเร็วที่เหมาะสม ค่ะ